เรื่องที่จอดรถเนี่ยนะมันเป็นปัญหากวนจิตกวนใจคนที่อยู่ร่วมกัน
บางคนก็เข้าใจบางคนก็พยายามที่จะไม่เข้าใจว่ามันคือที่จอดรถส่วนกลางและเป็นของส่วนรวม
ถึงแม้มันจะอยู่หน้าร้านหน้าบ้านก็ตามแต่มันคือที่สาธารณะ
สาธารณะแปลว่าใครใช้ก็ได้
ถูกต้องแต่มีคนบางคนเข้าใจว่าก็มันหน้าร้านฉันหน้าบ้านฉันมันต้องเป็นที่ของฉัน
แม่ค้าคนนี้อยู่ในการเคหะสุขสวัสดิ์เขาบอกว่ามันเป็นหน้าร้านเขา
เขาก็เอาราวเหล็กนี้ไปจองที่เอาไว้แล้วก็เอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ยไปแขวนเอาไว้เพื่อไม่ให้คนมาจอด
ล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถแจ๊สแล้วไปเอาราวเหล็กเขาออกจะไปจอดโดนเอาราวเหล็กพร้อมผ้าอนามัยเนี่ยกระแทกรถเลยอืมเนี่ยฮะ
ก็กลายเป็นเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นมาคุณผู้ชมดูตามภาพไปด้วยนะฮะคือที่ที่จอดรถเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีแม่ค้าขายของชำเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็มีคนขับรถแจ็คเข้ามาเขาบอกว่าก็เห็นที่ว่างอยู่แล้วเอาราวเหล็กไปกั้นไปวางไว้ทำไมนะฮะคือเขาบอกว่ามันมีราวเหล็กสองอันวาง

ของชำซึ่งอยู่เยื้องๆฝั่งตรงข้ามเดินสวนมาเมื่อเห็นผู้หญิงเสื้อดำกำลังจะเข้าไปจอดแม่ค้าขายของชำโยนราวเหล็กใส่รถทันทีนี่กระแทกแบบนี้เลยใส่หน้ารถเลยครับกลายเป็นเรื่องสิฮะเรื่องราวใหญ่โตรถเขาก็เป็นรอยสิครับนะรถเสียหายฮะชาวบ้านมุงดูกันยกใหญ่ครับส่วนใหญ่ก็ต่อว่าต่อขานเพราะไม่พอใจกับการกระทำของแม่ค้าขายของชำทำไมถึงทำแบบนี้ นะฮะคนก่อเหตุ
ทำไมทำแบบนี้เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหาแล้วแม่ค้าขายของชำทำแบบนี้ฮะฟังเสียงชาวบ้านนะครับ ค่ะ เช้ามันก็ด่ากับป้าแล้วรอบเป็นอยู่ตลอดด่าเรื่องว่าเราผ้าอนามัยแขวนไว้ที่ราวผ้าแล้วลูกค้า ลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็เห็นเขาก็บอกมารู้จักตาเขาก็เลยถามว่าใครเลยบอกบ้านนี้ทำไว้เขาก็ด่าว่าทุกคน แล้วมูลเหตุมันเกิดจากอะไรอะครับ
อ๋อก็คือห่วง ที่เกิดจากการกักที่ ห่วงที่จอดรถหน้าบ้านเนาะ อ๋อโอเค จอดก็ได้ใครมาก่อนก็จอดก่อน โอ้อันนี้ชาวบ้านบอกนะไม่ใช่ครั้งแรกทำบ่อยนะ
ชาวบ้านก็ไม่พอใจนะมีการด่ากันมาก่อนแล้ว
แล้วการเอาผ้าอนามัยใช้แล้วไปแขวนไว้มันก็อุจาดตานะ นะครับ ครับ
นะฮะชาวบ้านยังบอกได้ว่ารถคันที่จอดอยู่ข้างข้างกัน
เป็นรถสามีของเขานั่นแหละนะส่วนไอ้ราวเหล็กที่มาจองไว้เนี่ย
สำหรับรถสองคันเนี่ยก็คือเป็นคันที่สองก็ของเขานั่นแหละ
นะฮะก็คือของสามีกับของตัวเองนั่นแหละครับของแม่ค้านี่นะฮะ
นะฮะทั้งที่มันคือที่จอดรถส่วนกลางแท้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับนะฮะ นางแอนกับนางปุ้ยนะฮะ
ก็เคยทะเลาะกันมาก่อนแล้วกับเรื่องที่จอดรถตรงนี้รอบนึง
นะฮะตอนนั้นนางแอนเนี่ยคุณผู้ชมต้องขออนุญาตยกมือเลยนะ
ทานข้าวอยู่นางแอนนำอุจจาระไปปลาใส่รถของเจ้าของรถแจ๊ด
คือคุณปุ้ยจนเละมาแล้วคุณปุ้ยโมโหมาแล้วหยิบกระถางต้นไม้คว่าง
ใส่ร้านนางแอนเลยครับจนต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความเอาผิด
ซึ่งกันและกันข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะฮะโอ้โหเรื่องเก่าเนี่ย
เจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันไปยังไม่จบครั้งนี้ล่าสุดตำรวจ
ก็ต้องเรียกนางแอนไปออกมาเจรจากันหน่อย
นางแอนแถมฉีดน้ำใส่หน้าบ้านไม่ให้ตำรวจเข้าไปอีก
ต่อว่าตำรวจเถียงตำรวจเถียงชาวบ้านอีก
สุดท้ายปิดประตูเข้าบ้านไปไม่ยอมออกมาคุย

บ้านเขาร้านเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้เลยนะครับ
คดีแรกที่ไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันเธอก็ยืนยันว่า
ได้ถามตำรวจสนราชบุรณะที่ทำบันทึกประจำวันด้วยน้ำเสียงป
น้องว่าค่าเสียหายของรถกับกระถางต้นไม้เนี่ยราคามันเท่ากันเหรอ
แต่ตำรวจบอกว่า สามพัน ก็ให้มันเจ้ากันไปแล้วกันเขาว่าอย่างนั้น
คือเหมือนจะไม่ให้จ่ายเพราะต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความ
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกรถฉันเสียหายอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอากระถางฉันแตก
ก็เลยแบบเหมือนจะให้เจ้ากันแต่เขาถามว่ามันเท่ากันเหรอไอ้รถกับกระถางต้นไม้เนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็หงุดหงิดใส่นิดหน่อยฉีกกระดาษสำนวนทิ้งอันนี้คุณปุ้ยเล่านะครับ
ทำท่าไม่พอใจใส่บ้างอะไรบ้างทำให้เรื่องมันก็ยังไม่จบ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมาโดนราวเหล็กที่มันมีผ้าอนามัยแขวนอยู่
ใส่รถอีกแบบนี้เธอบอกว่าครั้งนี้ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุ
ก็ทำหน้าที่ได้ดีตามปกติ แต่คนทำไม่ยอมออกมาคุยครับ
โดยตำรวจจะมีการเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปคุยกันที่โรงพักอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าร้านขายของชำจะไปไหมแต่ความที่มันเป็นผ้าอนามัย
สุดท้ายลำบากตำรวจครับต้องมาเก็บผ้าอนามัยเอาไปทิ้งฮะ
ผ้าอนามัยใช้แล้วด้วยพุทธโธพุทธังคุณผู้ชมมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาจะอยู่กันต่อยังไงแล้วไม่รู้ว่าจะมีคนไปซื้อของเขาหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเขาก็ขายของชำอยู่ในการเคหะสุขสวัสดิ์ด้วยนะครับ
หวังว่าตำรวจจะเรียกไปคุยกันได้แล้วก็จะหาทางแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ

พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาตราสิบ
ระบุบอกว่าห้ามมีให้ผู้ใดตั้งวางหรือกองวัตถุใดบนถนน
แต่เป็นการกระทำในบริเวณที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนดไว้ด้วยความเห็นชอบของพนักงานจราจร

ถนนตามพรบนี้ครอบคลุมถึงการกักที่จอดรถ
หมายถึงทางเดินรถ ทางเท้าขอบทางไหลทางทางข้ามตามกฎหมาย
ว่าด้วยการจราจรทางบกนะครับตรอกซอยสะพานหรือถนนส่วนบุคคล
ซึ่งเจ้าของยินยอมให้ประชาชนใช้สัญจรได้
ดูภาพไปก็ดูชัดเจนครับผมอ่านข้อกฎหมายไป
โทษนะครับ ปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามบทกำหนดโทษมาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรบนี้
และนอกจากนี้ผู้แจ้งจะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของค่าปรับตามมาตรา สี่สิบแปด ด้วยนะ
เอาง่ายถ้าเกิดริมทางที่มันมีร้านขายของอยู่
แล้วเจ้าของร้านเขาเอาเก้าอี้ไปตั้งจองที่เอาไว้แบบนั้นเนี่ย
อันนั้นก็ผิดแล้วไปเจอสามารถแจ้งตำรวจมาเอาผิดได้
ห้ามเอาของไปตั้งกักที่จองที่ของตัวเองโดยเด็ดขาดถ้าเป็นที่สาธารณะนะครับ รู้มากด้วย